น้องจ๊ะอาสยามไม่ต้องบอกนะคะว่างวดที่แล้วเนี่ยเธอถูกลอตเตอรี่เท่าไหร่
แต่งวดนี้แน่ย้ายบ้านไปแล้วค่ะ
นางบอกว่านางโอนบ้านหลังใหม่วันที่ สิบสอง
ไปส่องกันดูเลยนะคะว่าตัวเลขมันมีอะไรกันบ้างนี่

จ้ะพี่วันนี้วันดีสิบสองเดือนวันที่สิบสองเดือนสิบสอง
มาส่องกันต่อนะคะกับพี่นีโน่ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็เป็นวันชาปนกิจศพนะคะ
พ่อแรมนะคะอายุแปดสิบหก
ใช่นะคะแต่เลขแปดหกเนี่ยพี่โน่บอกว่าซื้อเยอะแล้ว
คนซื้อเยอะแล้วไม่ซื้อนะคะพี่โด่เนี่ยมีของเขาเองนะคะ
เจอเลยค่ะตัวเลขอย่างที่บอกนี่แหละค่ะ
ซื้อมานะคะเก้าสองจำนวนสองใบเขา
เป็นเลขมงคลที่ได้จากขันน้ำมนต์ค่ะ
ตามมาติดกับเจ้าพ่อนะคะ
ยุคนี้พัฒนาแล้วจ้ะมีวีล็อกนะจ๊ะ
อัดคงอัดคลิปไปทำลงรายการแล้วแต่เลยนะคะ
ไปฟังเสียงดีกว่าว่าพี่มนต์สิทธิ์มีเลขอียังมาฝากเด้อค่ะ
มีใบด้วย มีใบมีใบงวดเนี้ยตัวไหนมาแรงคะป่า สี่สามมาแรง มาจากไหนอยู่ๆไปซื้อแปดห้าไม่ออกหรอก มันจะออกนี่ นี่เลขหยังเลข
ค่ะดูไม่ค่อยทันเห็นแล้วแหละ ตามนู้นเลย

ตามชื่อรายการเขาเลยนะแล้วแต่เลย ค่ะเออว่ากันนะนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังส่งท้ายปลายปีกันไปเลยละค่ะ